ฮชแท็กฉีดไฟเซอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์
เรื่องจริงมันเป็นยังไงไปมายังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะไล่เลียงให้ฟัง
เพราะว่าวันนี้คนที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงแล้วแต่ชี้แจง
เนื้อหาไม่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน นะฮะคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ไปดูที่มาเรื่องนี้กันก่อนนะครับมันเป็นอินเสิร์ตที่หลุดออกมาฮะ
เป็นภาพที่หลุดออกมาจากการประชุมครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีการบันทึกเอาไว้
มันเป็นการประชุมของคณะกรรมการสามฝ่ายวันที่สามสิบมิถุนายน
ประกอบไปด้วยใครบ้างคุณผู้ชมควรจะรู้นะฮะคือ
คณะกรรมการวิชาการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สอง คณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค สาม
คณะทำงานวิชาการด้านบริหารจัดการและศึกษาการให้บริการวัคซีน
เขาไปนั่งหาลือกันแบบนี้ฮะ ไปนั่งหารือกันเพื่อวางแนวทางการจัดสรรวัคซีน
วัคซีนไฟเซอร์เฮ้ยไฟเซอร์มันมาจากไหนคุณผู้ชมอาจจะลืมไปแล้ว
ล็อตแรกเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเขาบริจาคให้เราหนึ่งล้านห้าแสนโดสนะครับ
จะมาถึงไทยเดือนนี้แหละแต่เดี๋ยววันไหนว่ากันอีกทีนึง
คือเขาคิดกันว่าอ้าวไอ้ล้านห้าแสนเนี่ยจะให้ใครฉีดก่อนดีนะครับ
ก็มีการเสนอขึ้นมาสำหรับกลุ่มประชาชนหรือคนสามกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
เด็กอายุมากกว่าสิบสองปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีกลุ่มสอง เป็นกลุ่มคนเสี่ยงอะ
ผู้สูงวัยมีโรคเรื้อรังหญิงตั้งครรภ์และกลุ่มสามบุคลากรทางการแพทย์
จะเป็นการฉีดกระตุ้นภูมิคุ้มกันเข็มที่สามสำหรับกลุ่มสามนะนะฮะ
โดยที่ประชุมเนี่ยได้มีการถกเถียงกันนะฮะถึงเหตุผลต่าง
ก็เห็นว่าควรฉีดในกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูงก่อน
บางส่วนก็เห็นแย้งว่าเอ้ยคุณคุณควรจะฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าก่อน
อย่างไรก็ตามมันมีหนึ่งในความเห็นที่ถูกวิจารณ์อย่างมาก
เป็นความเห็นที่ระบุว่า ในขณะนี้ถ้าเอามาฉีดกลุ่มสาม
ซึ่งหมายถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่เราแบ่งให้ดูไปแล้วนะฮะแสดงว่าเรายอมรับว่า
วัคซีนซีโนแวคไม่มีผลในการป้องกัน จะแก้ตัวยากมากขึ้น
ไอ้จัดแก้ตัวยากมากขึ้นนี่แหละที่มันเป็นปัญหา อย่างไรก็ตามนะครับ ค่ะ
สุดท้ายที่ประชุมมีมติมีมติเห็นชอบให้วัคซีนไฟเซอร์ในระยะแรก
กับผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปและหญิงตั้งคันที่มีอายุคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
ในพื้นที่ที่มีการระบาดรุนแรงนั่นคือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
และปัดตกข้อเสนอนะฮะการฉีดเข็มที่สามให้บุคลากรทางการแพทย์
มันเป็นข่าวออกมาโอ้โหดราม่ากันข้ามวันข้ามคืนเลยฮะ
คนเข้าไปบอกว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็มีการแสดงความเห็นที่รุนแรงมาก
เพราะหลายคนรู้ว่าเนี่ยท่านเหล่านี้เหนื่อยเหนื่อยสุดจิตสุดใจเลยนะครับ
บุคลากรทางการแพทย์จนทำให้แฮชแท็กฉีดไฟเซอร์
ให้บุคลากรทางการแพทย์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์
ทันทีมีคนทวิตในประเด็นนี้กว่า ห้าแสนหกหมื่น ครั้งครับ
เลขาธิการแพทยศภาโพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันในเรื่องนี้บอกว่า
ขอสนับสนุนให้วัคซีนเข็มสามกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ที่ถือว่ามีความเสี่ยงสูงที่สุดกว่ากลุ่มใด
การออกรบจำเป็นต้องได้รับเกราะป้องกันที่ดีที่สุดคุณผู้ชมเห็น
เพื่อให้เขาเขาคือบุคลากรทางการแพทย์
สามารถอยู่รอดปฏิบัติงานคุ้มครองผู้ป่วยได้ในสงครามครั้งนี้
เราจะสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์อีกไม่ได้แล้ว
นี่คือความเห็นจากเลขาธิการแพทยศภา
ท่านยอมรับว่ามันเป็นเอกสารภายใน

เราไม่ควรไปวิพากษ์วิจารณ์เพราะเป็นเรื่องแนวทางทางวิชาการ
ตราบใดที่ยังไม่ได้มาเป็นขั้นตอนในการปฏิบัติ
ก็ยังไม่มีผลอะไรครับ หลังจากตรงนั้นยังต้องมีอีกหลายขั้นตอน ที่จะมาตกลง
ก็อันนี้เรื่องวิชาการผมไม่ให้ความเห็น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

คือปล่อยให้คนที่มีหน้าที่ได้ทำงานเถอะครับ
แต่มันไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่นัก
อย่างที่ผมบอกตอนแรกกับคุณผู้ชมฮะ

เอกสารการประชุมนั้นน่ะ
เป็นการเผยแพร่ออกไปเป็นเอกสารที่ไม่จริง
เพราะคนเขียนสรุปไม่ใช่ฝ่ายเลขาของคณะกรรมการ
เป็นการเขียนแบบอ่านเอาเองนะฮะ
อีกทั้งปกติการประชุมวิชาการจะมีความเห็นหลากหลาย
และต้องดูบริบทว่าเขาพูดอะไร
การเอาคำใดคำหนึ่งไปเผยแพร่ถือว่าไม่เป็นธรรม นะฮะ
ก็คือผมก็สรุปไม่ได้จริงครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าคุณอนุทินบอกว่าเป็นเอกสารภายใน
ท่านไม่ได้ปฏิเสธว่าเป็นเอกสารไม่จริง
แต่ถ้าท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าเป็นเอกสารไม่จริงนะครับ